ดูความสนุกสนานกันต่อเลยนะคะ
เป็นภาพจากการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด

จัดเป็นครั้งที่ ยี่สิบสอง แล้วที่บอกว่ารามครับ
เพราะว่าเป็นชื่อของอบตราม

มีการจัดการประกวดเต้นประกอบเพลง

โอ้โหทั้งจับแย้ทั้งแข่งทั้งเต้นด้วย

นี่คือภาพความสนุกสนานในการแข่งขันจับแย้
หนึ่งในกิจกรรมการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด
รามคัพครั้งที่ ยี่สิบสอง ประจำปี สองพัน
ที่สนามกีฬาโรงเรียนบ้านราม
ซึ่งอบตรามจังหวัดสุรินทร์เขาจัดขึ้นครับ
ความจริงสีสันเกิดขึ้นตั้งแต่การแข่งขันยังไม่เริ่ม
เมื่อปกรณ์มุ่งเจริญพร อดีต สส สุรินทร์เอ้ยอย่าเพิ่งไป ถ่าย แย่กันนะ

เดินถือเจ้าแย้เตรียมไปปล่อยกลางสนาม
แต่แย้เจ้ากรรมกลับหลุดมือครับ
เดือดร้อนเจ้าหน้าที่ต้องวิ่งไล่ตามเจ้าแย้ตื่นสนาม
กลับมาคืนท่านประธานเหมือนเดิม
การแข่งขันจับแย้กติกาแสนง่ายครับไม่ซับซ้อน
เปิดกว้างให้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ทุกเพศทุกวัย
ยืนล้อมรอบสนามฟุตบอล
เทพประธานได้เลิกปล่อยแย้
แต่ละคนก็พุ่งเหลาวิ่งจ้ำอ้าว
ไปตามทิศทางที่แย้เตลิดหนีไปกลางสนาม

แต่ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ
ก็สิ้นฤทธิ์ผู้มีชัยต่างดีใจคว้าเสื้อสโมสรสุรินทร์ซิตี้ไปครอง
สมใจ ไม่พอเท่านั้นครับ

ซึ่งมีผู้สมัครเต้นทั้งเด็กและผู้ใหญ่
คราวนี้แต่ละคนต่างออกลีลาท่าเต้น
ที่ยี่ยวนกวนใจไม่แพ้กัน
โดยเฉพาะเด็กชายกวินอนุวัยยาวัยสิบขวบ

เรียนอยู่ชั้นป สี่ โรงเรียนบ้านราม
ที่ออกลีลาเต้นได้เสด็จสะเดาเตะตา
โดนใจกรรมการมากที่สุด

จึงได้รับรางวัลชนะเลิศไปครองครับ
เป็นเสื้อสโมสรฟุตบอลสุรินซิตี้อีกเช่นเคย

ที่เต้นถูกใจคณะกรรมการ

ให้เกิดรอยยิ้มแห่งความสามัคคีได้เป็นอย่างดีครับ